ใครที่คิดถึงน้องมาริยาภูเลิศลาบนะคะ

ต้องบอกเลยว่าน้องมาริยาเนี่ยนะ
เป็นแบบนางงามที่อยู่ในหัวใจของแฟนนางงามทั่วประเทศเลย
กลับมาปุ๊บก็เดินหน้าลุยงานกับทางกองประกวดอย่างเต็มที่ปั๊บเลยค่ะ
ทั้งการเข้าไปพบท่านนายกรัฐมนตรี
พร้อมกับพูดคุยเรื่องโครงการคุณแม่วัยใส

แน่นเอียดแน่นไม่ใช่เล่นนะคะคุณ
ซึ่งสำหรับน้องมาริยาเองเนี่ยนะคะเธอก็บอกว่า

รู้สึกว่าได้รับกำลังใจจากแฟนชาวไทยอย่างท่วมท้นเลย
ทำให้ร่างกายแล้วก็จิตใจของเธอพร้อมเต็มร้อยค่ะ
ในภารกิจต่างที่ต้องทำนะคะ
ส่วนเรื่องของหัวใจที่ถูกพี่นักข่าวกระแสถามว่า
หลังจากนี้อาจจะยุ่งวุ่นขึ้นนะ
กระทบกับเวลาสวีทกับหวานใจแฟนหนุ่มตาน้ำข้าวสุดหล่อหรือเปล่า
มาริยาบอกว่าเรื่องนี้ไม่หวั่นอะไรเลยค่ะ
เชื่อว่าหวานใจของเธอเข้าใจอย่างแน่นอน
ตื่นเต้นค่ะคือแบบตั้งแต่เมียลงเครื่องมาก็รู้สึกถึงความรักของคนไทยมาก
แล้วก็ทุกครั้งที่แบบไปไหนวันนี้เหมือนวันนี้ค่ะเห็นพี่ก็แบบสดชื่นมากแบบหายเหนื่อยเลยค่ะ
รู้สึกดีมากค่ะ รู้สึกภูมิใจแล้วรู้สึกอบอุ่นมากที่คนโทรหา แล้วก็อยากอยากให้มาริยาไปไปไหน
ก็ตอนนี้ก็ลุยค่ะ

โปรเจกต์ใหญ่ที่สุดก็เป็นอันที่มาอยากจะทำที่รณรงค์เรื่องเกี่ยวกับการท้องในวัยใส
ขั้นตอนตอนนี้เนี่ยคือมาริยาต้องเก็บข้อมูลเยอะต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องตั้งว่าเราต้องทำยังไงต่อ
มีคนสนับสนุนเยอะเลยค่ะแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เราต้องเราต้องใช้ความช่วยเหลือจากหลายฝั่งเลยค่ะ
ก็ตอนนี้ก็กำลังหาข้อมูลแล้วก็กำลังเก็บหลายอย่างอยู่

ก็มีคุยบ้างค่ะบอกแล้วว่าคราวนี้เนี่ยกลับมาจะไม่เหมือนเดิม
เพราะว่าเรามีภารกิจเยอะแล้วก็เราต้องทำงานหนักกว่าเดิม
ก็ค่ะ
ใช่ค่ะเขาต้องเข้าใจเรา
ตอนนี้ก็มีการคุยกันกับแฟนแล้วนะคะว่า
ยุ่งงานเยอะขึ้นนะต้องเข้าใจกันนะ
เชื่อว่าทั้งคู่ก็จะเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันไป
รวมไปถึงมาริยาเองก็ได้กำลังใจจากแฟนนางงามทั่วประเทศไปอย่างท่วมท้นเลย
ถูกต้องแล้วต้องบอกว่าเป็นแฟนนางงามต้องเข้าใจนะคะ